สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวซุภาษามาแล้วค่ะ
ฝนเยอะแบบนี้น้ำเยอะแบบนี้แน่นอนว่าต้องมาล่องแพค่ะ
สนุกสนานกันไปนะคะแต่จะบอกว่าจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันตลอดนะจ๊ะ
เพราะว่าน้ำที่เห็นเนี่ยถ้ากลายเป็นสีแดงหลังจากที่ฝนตกหนัก
แล้วก็อื้อหือแย่อพยพด่วนนะคะ
ช่วงนี้ไอ้ร่องฝนพาดผ่านตอนกลางของประเทศค่ะ
คือเขาขยับลงมานะจาก สองสาม วันที่แล้วค่ะ
เป็นคราวของภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนกักเก็บน้ำแล้วเด้อ
ฝนเนี่ยช่วงเช้าเริ่มก่อตัวในทะเลนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะ
ช่วงประมาณหลังเที่ยงไปนิดหน่อยนะคะบ่ายสองบ่ายสามฝนเริ่มยกพลขึ้นบกนะคะ
ตกในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระมัดระวังด้วยนะ
รถจะติดช่วงเย็นหลังเลิกงานเพราะว่าฝนตกหนักเลยค่ะ
ส่วนคลื่นอุ้ยอันดามันยังน่าห่วงอยู่เลยนะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งและงดกิจกรรมทางน้ำเด้อ
ส่วนภาคตะวันออกหนุนตรงที่ตรงที่เป็นอ่าวไทยคลื่นก็สูงอยู่เหมือนกันประมาณสามเมตรนะคะ
อุณหภูมิช่วงนี้ก็สบายดีนะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ